อย่างที่ผมโปรยไปเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่มหาสารคามผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีเอง
เสียชีวิตปริศนาแล้วมันแปลก
ท่าทางตายก็แปลกนะครับ
ห้องก็แปลกเพราะว่าห้องนี้ถูกลื้อค้น
มือกับเท้าของเธอนะครับคุณผู้ชมฮะมีรอยไหม้นะครับ
มีรอยไหม้แม่มาเห็นนะครับลูกสาวเสียชีวิตนะครับ
หัวแก้วหัวแหวนบรรยากาศเป็นแบบนี้ฮะ
ที่ร้องไห้ปริ่มว่าจะขาดใจคือคุณแม่หนูแดงคำวิไลครับ
ท่านอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ร้องไห้นะครับร้องจนหมดแรงนะครับผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟัง
เจ้าหน้าที่ต้องคอยพยุงให้เดินออกจากห้องพักของลูกสาว
คุณแม่หนูแดงเดินทางมาดูศพลูกสาวที่เสียชีวิต

ก่อนหน้านี้ตำรวจสพเมืองมหาสารคามนะครับ
รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตผิดธรรมชาติ

ของหอพักแห่งหนึ่งในตะวนตลาด
จึงมาตรวจสอบนะครับมากับกู้ภัยและมากับทีมแพทย์
พอเปิดห้องดูครับคุณผู้ชมครับพบศพหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปี
สวมเสื้อยืดแขนสั้น ท่อนล่างเปลือยนะฮะแปลกอย่างแล้วนะ
แล้วก็ท่าทางเสียชีวิตดูผิดธรรมชาติครับคือลักษณะคือล้มคว่ำลงอะคุณผู้ชมนะฮะ
แขนขวาพาดอยู่กับเตียงนะคางเกยอยู่กับขอบเตียง
แงนหน้าขึ้นมองเพดาเพดานขอไปฮะส่วนขาและแขนเนี่ยเหยียดไปด้านหลังครับ
ดูสิครับนะฮะฝ่ามือและฝ่าเท้าเนี่ยเป็นรอยไหม้
ใกล้กันเจอปลั๊กพ่วงหนึ่งเส้นครับ ในห้องพักที่เข้าของกระจัดกระจาย
อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยอันนี้นะฮะผิดสังเกตแน่
เบื้องต้นนะครับแพทย์สันนิษฐานว่าไม่พบบาดแผลของการถูกทำร้ายมีเพียงรอยไหม้นะครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากถูกไฟฟ้าช็อต
แต่ก่อนช็อตกับหลังช็อตมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวตำรวจคงต้องคลี่คลาย
คุณแม่หนูแดงเล่าบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
ลูกสาวโทรมาบอกแม่หนูขอเงินพันสองสิคะนะครับจะไปเข้าพักที่หอพัก
แต่วันถัดมาเนี่ยสิบสี่มกราคมแม่โทรหา แม่โทรหาไม่รับสายครับคุณผู้ชมครับ
ก็พยายามติดต่อไปให้แฟนนุ่มบอกลูกเอ้ย ไปดูลูกสาวแม่หน่อยที่หอพัก
คือแฟนไปนะฮะรอบแรกไปแต่ว่าเข้าหอไม่ได้หอปิดแล้ว นะครับ ค่ะ
กระทั่งเมื่อวานนี้ครับก็บอกลูกไปดูอีกทีสิลูกนะบอกแฟนนุ่ม
แฟนหนุ่มบอกว่าตอนแรกเคาะประตูก็ไม่เปิดคราวนี้ไม่รอแล้ว
เรียกเจ้าของหอมาเปิดประตูเลยแล้ว ก็พบศพอย่างที่ผมเล่าไปนี่แหละครับ ค่ะ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับร่วมกับชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บหลักฐานต่าง
อย่างละเอียดลงพื้นที่มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดของหอพักย้อนหลัง
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบผู้ต้องสงสัยดูเอ๊ะก็ไม่มีใครมาที่ห้องของผู้ตาย
แต่เดี๋ยวจะนำคลิปไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากการสอบประคำพยานที่อาศัยอยู่ที่หอเนี่ยเล่าบอกว่าช่วงเจ็ดโมงเช้า
อันนี้อันนี้น่าสนใจฮะ คือเขาบอกมีว่าว่ามีไฟดับ ไฟดับเนี่ยมันต้องเกิดอะไรลัดวงจร ค่ะ
หรือว่าเกิดอะไรช็อตตรงไหนอะไรหรือเปล่า
แต่ขณะนั้นไม่มีใครทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรครับ
เจ้าหน้าที่จึงส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น
แล้วก็จะสอบสวนผู้เกี่ยวข้อง
หาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องต่อไปนะฮะ
ต้องตามดูครับ ผิดสังเกตจริงฮะอืม